คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองค่ะ

มีสามีก่อเหตุใช้มีดปาดคอภรรยาของตัวเอง

ก่อเหตุเสร็จแล้วก็อุ้มลูกสาววัยหกขวบ
ซึ่งเป็นลูกสาวเป็นลูกติดของภรรยา
อุ้มเด็กออกมาแล้วก็วิ่งไป
ตั้งใจว่าจะให้รถพุ่งชนเหมือนกับอยากจะฆ่าตัวตาย
เหมือนกับจะฆ่าตัวตายหนีความผิดฆ่าตัวตายตาม
แล้วเด็กไม่รู้อีโน่อีเหน่ถูกอุ้มวิ่งไปด้วยอะ

ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจภูทรเมืองกำแพงเพชรได้รับแจ้งเหตุ
ว่าสามีฆ่าปาดคอภรรยาเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องแถวหมู่หนึ่ง

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะมีอาสาสมัครกู้ภัยลงพื้นที่ไปด้วย
ผู้เสียชีวิตก็คือนางพรพิไลคำกลิ่นอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
หงายเลือดไหลท่วมตัวนะคะ
มีแผลชะกันที่คอที่แขนข้างซ้าย
เพราะว่าถูกของมีคมปาดคอ
ที่เกิดเหตุมีมีดปลายแหลมตกอยู่ด้วยนะคะ

คนก่อเหตุก็คือสามีของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านายพงศกรอู่ทองอายุสามสิบสี่ปี
ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้ในที่เกิดเหตุนะคะ
ตัวนายพงศกรเองก็มีแผลที่ศีรษะที่แขนที่ตัว
เพราะว่าวิ่งไปตัดหน้ารถกระบะค่ะ
ตั้งใจว่าจะให้รถชนเพื่อจะฆ่าตัวตายตาม

คว้าเอาลูกสาววัยหกขวบที่เป็นลูกติดของผู้ตาย
วิ่งเอาลูกสาวเขาออกไปด้วยอะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ลูกสาววัยหกขวบก็เจ็บด้วยนะคะ
กู้ภัยสว่างกำแพงเพชรก็เลยรีบนำตัวเด็ก
ไปส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชรให้หมอรีบทำการรักษา
แล้วก็ในที่เกิดเหตุก็มีรถกระบะสี่ประตู

คนขับชื่อว่านายจรินกิ่งเกษรอายุสี่สิบแปดนี่รถคันนี้
นายจรินบอกว่าเขาก็ขับรถกลับมาจากตลาด

ผู้ชายคนนี้วิ่งมาเลยพร้อมกับเด็กผู้หญิง
วิ่งตัดหน้ารถเขาเฉยเลยอะเขาเบรกไม่ทันจริง
ก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างแรงทั้งสองคนก็เลยบาดเจ็บ
ตัวคนขับรถกระบะบอกว่าตัวเองตกใจมากนะคะ
จอดรถข้างทางไม่หนีไปไหน
ยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะจากการสอบสวนเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
เขาก็ทำงานอยู่ที่โรงงานทำปุ๋ย
แล้วก็ไปเช่าห้องพักอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกติดภรรยา

คาดว่าที่ก่อเหตุอาจจะมาจากความเครียดในปัญหาส่วนตัว
หรืออาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวแล้วตกลงกันไม่ได้
ก็เลยเอามีดฆ่าภรรยาจนเสียชีวิตแล้วก็จะฆ่าตัวตายตาม
อุ้มลูกสาวของภรรยาที่เป็นลูกติดวิ่งตัดหน้ารถแบบนี้ซะเลย
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุก็คุมตัวในพงศกรไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลกำแพงเพชร
เพื่อให้แพทย์ชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ส่วนเด็กหญิงวัยหกขวบที่บาดเจ็บก็ต้องรอให้คุณหมอรักษา
ให้อาการดีขึ้นก่อนค่ะ